ในครอบครัวครับผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นคนที่ชอบออกจากบ้านไปดื่มสุราอืม
ช่วงนี้มันก็มีทั้งเรื่องของโควิดด้วย
พอกลับมาถูกน้องเมียบ่น
น้องเบียก็บ่นจะกินอะไรนักหนาเหล้าเนี่ย
โควิดมันก็ระบาดอยู่ไม่กลัวหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้นะฮะพอกลับมาก็เจอน้องเมียด่า

ล่าสุดน้องเมียก็ด่าอีกโมโห
เอาปืนยิงน้องเมียเข้าอกซ้ายตายคาที่
สุดท้ายตัวเองก็กลายเป็นคนผิดแต่ว่าไม่ได้หนีนะฮะ
ครอบครัวของนางสาวชวีวันตาเลิศต่าง

หลังเธอถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองยาว
เสียชีวิตข้างโอ่งน้ำข้างบ้านที่ตำบลตรวจ
ตำรวจภูทรศรีนรงค์เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่านางสาวชวีวันถูกยิง

ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่น
คือในผลม่วงศรีพี่เขยของผู้ตาย
ไม่ได้หลบหนียืนรอมอบตัวด้วยอาการมืนเมาอยู่ในที่เกิดเหตุ
ขณะตำรวจสอบสวนผู้ก่อเหตุยังให้การวกไปวนมา
แต่พอถูกเค้นสอบอย่างหนักเจ้าตัวสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
และเอาปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุไปซ่อนไว้ใต้ถุนบ้าน
ส่วนสาเหตุที่ยิงน้องภรรยาเกิดจากความโกรธที่มักบ่นทุกครั้ง
เวลาที่ผู้ต้องหาออกไปดื่มสุรานอกบ้าน
จึงทำให้เกิดบันดาลโทษะและก่อเหตุ
ตำรวจจึงควบคุมตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ
และสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
นางกล่ำกำมลาพี่สาวของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายกำลังไปล้างโอ่งน้ำเตรียมเอาไว้รองน้ำฝน
ระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาด้วยอาการมืนเมา
พูดจาเสียงดังผู้ตายจึงกล่าวตักเตือน

ด้วยความหวังดีแต่ผู้ก่อเหตุเกิดความรำคาญ
เนื่องจากก่อนหน้านี้มักมีปากเสียงกันเป็นประจำ
เดินไปหยิบปืนลูกซองยาวมาจ่อยิงนางสาวชวีวัน
ที่กำลังล้างโอ่งเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายหนึ่งนัด

ไม่ต้องกิน ไปที่อื่นเลยกินแล้วก็ร้อนเออเดือดร้อนคนอื่น พูดแค่นี้แล้วเขาก็เดินกลับบ้านไปเอาปืนมาเจาะยิงเลยพี่สาวบอกว่า ไอ้นางนู่นเขาเอาปืนมามาแล้วอีตัวนี้ก็ไม่ก้มเงยขึ้นดู

หูมันไม่ได้ยินมันอยู่ในโอ่งน้ำไหมคะ
ขณะที่นางหญิงจาตาเลิศภรรยาของผู้ก่อเหตุ
รับว่าทุกครั้งที่สามีดื่มสุรา
พอเมาก็มักจะโวยวายหาเรื่องคนอื่นไปทั่ว
จนถูกน้องสาวของเธอต่อว่าและบ่นด้วยความเป็นห่วงตลอด
ส่วนวันเกิดเหตุสามีก็เมาเข้ามาที่บ้าน

จึงทำให้เธอต้องหนีออกไปอยู่บ้านญาติ

พอสามีถูกน้องสาวบ่นก็ไปหยิบปืนลูกซองมายิงทันที
หากวันนั้นเธอไม่หนีไปบ้านญาติ

ไม่ฟัง อยู่ด่าตายาย กินแล้วก็ด่ายาย ยายก็นี่ไป ก็ยายตายน้องก็ มั่ง
อยากกินอย่างนี้ กินแล้วก็ อยู่ซื่อๆเป็นไร นางก็โอ้จังสีเอง อายเขา ยายก็ไม่รู้ยายก็เรียกพ่อยาย

พรุ่งนี้ญาติจะนำไปฝังไว้ที่วัดบ้านตรวจ
ตามความเชื่อที่ต้องฝังไว้ก่อนสามปี

ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจสพศรีนรงค์
ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุรินทร์แล้ว
โดยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน

พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
และยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน